ดูอย่างนี้แล้วคงจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมของโครงการนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ

แต่ว่าตอนนี้โครงการกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เราจะติดตามไปกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ

และจะสามารถลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับคนและช้างได้มากน้อยเพียงใด
ไปติดตามจากคุณสมศักดิ์ครับ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
กำลังสาธิตการใช้สปริงเกต
หรือจุดที่ปล่อยช้างออกจากรั้วไฟฟ้า

ฝั่งจังหวัดสะแก้วและจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
อนุมัติงบประมาณจำนวนกว่า สิบหก ล้านบาท
สร้างเป็นสถานที่กักกันช้าง
เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมช้างที่มีนิสัยดุร้าย

และเป็นจ่าฝูงในการนำช้างออกนอกพื้นที่ป่า
เพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่

จัดการช้างป่าที่ออกหากินนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
รั้วไฟฟ้าที่นี่มีระยะทางทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตร
ครอบคลุมพื้นที่ สองพันสองร้อย ไร่
อยู่ด้านทิศตะวันออกของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เขาอ่างรืนัยฝั่งจังหวัดสะแก้ว
เป็นพื้นที่กักกันช้างเพียงแห่งเดียวในผืนป่านี้
คือตัวนี้ถ้าเอามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
ก็อาจจะไม่ก้าวร้าวเหมือนเดิมนะครับ
แต่เรื่อง จะกลับออกนอกป่าอีกหรือไม่นี่

รอบด้านของเราก็คือป่า สงวนแห่งชาติ
ซึ่งเป็นที่ที่เขาเคยเคยอยู่เคยเคย หากินอยู่แล้วครับ

แต่สิ่งที่ได้แน่นอนที่สุดก็คือ

ว่าทางทางการเนี่ยได้ดำเนินการจัดการในส่วนนี้
นอกจากการสร้างรั้วกับกันช้างเนี่ย
เรายังมีการสร้างคูกันช้างจัดการช้างอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้งบประมาณปรับปรุงคูกันช้าง
ปีห้าสิบแปดเนี่ยร้อยกิโลเมตร
ความสูงประมาณสามเมตรครึ่ง นะครับ
ซึ่งสามารถทำให้เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวน
และเห็นจุดบกพร่องได้ง่ายขึ้น

เราก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น
สำหรับปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า
ในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เริ่มรุนแรงมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อย

พบว่ามีช้างตายทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว

ตายจากฝีมือมนุษย์ สิบเอ็ด ตัว
และไม่ทราบสาเหตุอีกสองตัว
ช้างที่ตายส่วนใหญ่เป็นช้างเพศผู้

ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ที่มีถนนสาธารณะผ่าน
และเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการบุกรุก

นอกพื้นที่แล้ว สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง
ฝั่งจังหวัดจันทบุรี สี่สิบเก้า ครั้ง
ฝั่งจังหวัดระยอง เจ็ดสิบห้า ครั้ง
ฝั่งจังหวัดชนบุรี ยี่สิบสอง ครั้ง
และฝั่งจังหวัดสะแก้วหนึ่งครั้ง
ผมว่าตอนนี้ชาวบ้านก็รับทราบแล้วนะฮะ
ว่าทางทางราชการดำเนินการแก้ไขปัญหายังไงนะครับ
อย่างสิ่งที่ปรากฏต่อสาธารณชนก็คือ

หรือแม้แต่แก่งหางแมวโมเดล

แล้วเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน

ปัญหาความรุนแรงความขัดแย้งที่เกิดขึ้น

จะเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะต้องหามาตรการที่ทำให้ชุมชนท้องถิ่น
สามารถอยู่ร่วมกันได้กับช้าง

สามารถอยู่กับช้างได้อย่างยั่งยืน
การแก้ปัญหาต่างจึงมีออกมาในหลายรูปแบบ

ต้องติดตามเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมที่สุด
ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้